คุณผู้ชมข่าวต่อไปก็เกี่ยวข้องกับคนชื่อสมชายเหมือนกัน
แต่นายสมชายคนนี้เขาเมายา
พอเมายาแล้วก็คลั่งค่ะคุณผู้ชมเอามีดจะไปไล่ฟันคนอื่นเขา
ทีนี้พอตำรวจพยายามที่จะควบคุมตัวปรากฏว่า
ผู้ชายคนนี้เอาหนังสติ๊กยิงใส่ตำรวจ

ใช่ค่ะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเรื่องนี้จบลงได้จับกลุ่มได้
เป็นเพราะว่าโดนสหบาทาแบบนี้ค่ะ
โอ้โหทั้งเจ้าหน้าที่รวมถึงชาวบ้านเองเนี่ยนะคะ
พยายามไล่จับกลุ่มตัวในโอ๊ตหรือว่านายสมชาย

คือเป็นปฏิบัติการตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงหัวค่ำนะฮะ

โอ๊ตเขาไปจุดไฟเผาอะไรสักอย่างชาวบ้านก็กลัว
แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าพอช่วงค่ำกลัวอันตราย
ต้องรีบจัดการนายสมชายให้ได้โดยเร็ว
ใช่ค่ะที่บอกว่าต้องรีบจัดการเพราะอะไรรู้ไหม
เขาคลั่งมากแล้วมีดก็มีหนังสติ๊กก็มี
แล้วสุดท้ายเนี่ยคือนายสมชายเขาวิ่งหนีออกจากบ้านไปใช่ไหม
ตำรวจเองชาวบ้านเองเนี่ยพยายามจนนี่คุณผู้ชม
ไปเจอนายสมชายนั่งอยู่หลังโรงเรียนบ้านทุ่งแฝกค่ะ
อยู่ห่างจากบ้านประมาณห้าร้อยเมตรนะ
แล้วเนี่ยตอนชาวบ้านเขาล้อมจับปรากฏว่านายสมชายนี้พยายามต่อสู้ค่ะ
จนกระทั่งชาวบ้านเขาต้องรุมกระทืบ

เลือดกำดงกำเดาไหลเลยนะฮะ แต่ว่าตัวนายสมชายเนี่ยก็สักเต็มตัว ใช่ค่ะ
แล้วก็ห้อยเครื่องรางของขลังเต็มตัวด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะทีนี้พอชาวบ้านเขาสหบาทาแล้วเนี่ยเลือดท่วมแล้วเนี่ยนะ
ก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวนายสมชายไปรักษาที่โรงพยาบาล
แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเกิดว่าย้อนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ

คือตอนนั้นเนี่ยประมาณบ่ายสามโมงครึ่งตัวนายสมชายนะนะเขามีอาการคุ้มคลั่ง
มีมีดไงเอามีดเนี่ยไปจี้คอชาวบ้านวิ่งไล่ทำร้ายชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาเจอแบบนี้เขาก็กลัวสิคะไม่มีใครกล้าออกจากบ้านเลย
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยต้องแจ้งตำรวจคุณตำรวจมาหน่อย
มาคุมตัวนายสมชายหน่อยทีนี้พอตำรวจมาถึง
นายสมชายเขาก็อยู่ในบ้านที่ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีน
คือเขาก็บอกแบบนี้คุณตะโกนด่าเจ้าหน้าที่ด่าตำรวจเหมือนกัน
บอกว่าพวกมึงอย่าเข้ามานี่บ้านกูอะไรอย่างนี้นะฮะ
ยังไม่ได้ทำผิดอะไรเขาก็อ้างแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ตะโกนโหกเวกโวยวายนะปลาสิ่งของออกมานอกบ้าน
ใช้หนังสติ๊กที่มีเนี่ยยิงตำรวจด้วยยิงชาวบ้านด้วย
คุณผู้ชมพอตำรวจเขามองไปข้างในเขาเห็นสมชายเนี่ยโอ้โห
มือก็ถือเหมือนกับแบบเป็นอาวุธเป็นมีดปลายแหลม
มีดปลายแหลมยาวแต่ว่ามันบิ่นเป็นสนิมนะ
ใช่ค่ะตำรวจก็พยายามตะโกนไปโอ๊ตสมชายใจเย็น
ปรากฏว่าเขาก็ยังไม่ออกมามอบตัวนะ
ก็ยังจุดไฟเผาของในบ้านอีกตำรวจก็เอาเอายังไงดี
ตัดสินใจค่ะจู่โจมไปจับกลุ่มในโอ๊ตไวกว่าตำรวจ
วิ่งกระโดดกำแพงออกหลังบ้านหายไปเลย
คือตั้งแต่ตอนบ่ายสามตอนที่หายไปเนี่ยมันมืดแล้วด้วยไงคะ
ใช่ตำรวจก็ต้องวางแผนกันใหม่วางยุทธวิธีกันใหม่
ทีนี้ชาวบ้านก็ไปเจอนายโอ๊ตกำลังเผาอะไรสักอย่าง
คุณดูสิโอ้ยกลัวกลัวมันจะไหม้บ้านกลัวมันจะลุกลาม
ชาวบ้านก็เลยบอกเจ้าหน้าที่ช่วยหน่อย
แล้วเดี๋ยวพวกเราจะช่วยกันจับนะฮะสุดท้ายจับได้นะ
ใช่ค่ะจับได้ด้วยฝีมือของชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
แต่ก็น่วมไปเหมือนกันนะนายสมชายเนี่ย
ทีนี้เราไปคุยกับชาวบ้านที่เขาบ้านอยู่ติดกับนายสมชายเลย
ชื่อว่านายโชธเขาบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าโอ๊ยสมชายเหรอเป็นแบบนี้แหละ
พังของเกลือนถนนเลยชาวบ้านแถวนี้เขากลัวกันไปหมด
รู้กันทั้งนั้นแหละว่าเวลาโอ๊ตมันเมายาเนี่ย

ผมตอบเลยว่ากลัวเพราะว่าดูสิมีอาวุธมีดด้วย
แล้วเขาเคยพยายามจะฟันผมเนี่ยเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วอีกนะ

แล้วก็เดี๋ยวคนเจ็บโชว์นิ้วมือโชว์บาดแผลให้ดู
อันนี้เดี๋ยวดูค่ะที่เขาโชว์แผล
เขาพังของ
เขาพังของทุกอย่างแหลกลานหมดนะฮะ

ต้นแตกลงถนนนะครับ เกลือนหมด
จนชาวบ้านนี่หวาดภาวะกันหมด

เขาเมาเมาอะไรครับ
เป็นเมาพวกยาครับ

แต่ผมก็ไม่บอกโง่กับกันแหละ

คือมีดนี่ไงเขาฟันผมนี่
ครับผม ก็ เมื่อไหร่

โอ้ยเนี่ยเอาแผลให้ดูเลยโดนฟันเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ฮะตรงมือตรงนิ้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะจริงอย่างนี้ก็ต้องดำเนินคดีนะ

ปกติเนี่ยนะในโอ๊ตอยู่กับคนชื่อดำ

บอกอุ๊ยดำมันก็กลัวนี่ขนข้าวของหนีไปแล้ว

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าชาวบ้านเขากลัวนะฮะ
จริงตัวของผู้ต้องหาอาจจะไม่ได้มาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับชาวบ้านมากนักหรอก
แต่เวลาเมาเหล้าโอ้โหโวยวายคว่างปลาสิ่งของนะฮะ
ก็ต้องเอาไปบำบัดนะครับ